รถขาวเด้งไปชนมอเตอร์ไซค์คุณดูจังหวะมอเตอร์ไซค์เขาขี่มาดีๆ รถเก๋ง
ขาวนั้นถูกรถข้างหลังเนี่ยชน คุณผู้ชมแล้วรถคันที่ถูกชนเนี่ยก็ เด้งไปชนรถมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ ค่ะ Yes.
เสียชีวิตคาที่สภาพน่าสยดสยองมากเพราะอะไรคุณ
ใบหน้าเนี่ย คือ ใบหน้ายับเลย

คุณผู้ชมฮะแล้ววงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ก็จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปสอบสวนเบื้องต้นกับคนขับรถเก๋งขาวคันหลังก่อน
ที่ไปชนรถเก๋งขาวอีกคันและทำให้ขาวคันนั้นเด้งไปชนมอเตอร์ไซค์นะครับ
คนขับรถคันหลังสุดก็คือนางสาวอมรรัฐ
แล้วก็เมื่อคืนนี้ไปทำงานมาก่อนจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดหนองคาย
มาถึงจุดเกิดเหตุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นแค่รถคันหน้าคันสีขาวแล้วเธอพุ่งชนแค่นั้นเองฮะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงเธอหน่อยและเธอยังบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนชนมอเตอร์ไซค์นะ

นี่คุณลองฟังเสียงเธอให้สัมภาษณ์สิ
เธอก็ปฏิเสธนะเธอไม่ได้ไปชนรถมอเตอร์ไซค์
แต่หลายคนก็มองว่าเธอคือต้นเหตุไง
ก็คือนายศักดิ์สิทธิ์ครับทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
เขาก็บอกว่ากำลังขับรถจะไปดูงาน
ให้ลูกน้องทำอยู่แถวหอนาฬิกาในตัวเมืองอุดร
มาถึงที่เกิดเหตุอยู่รถคันหลังก็ชนท้ายอย่างแรง

ควบคุมรถไม่อยู่แล้วก็หมุนไปชนรถจักรยานยนต์
ข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะจนทำให้ตกข้างทางกันไปหมดนะครับ
และทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
เขายืนยันนะคือรถคันหลังมาชนผมก่อน
ทำให้ผงเด้งไปชนมอเตอร์ไซค์เขาอีกทีนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบภาพวงจรปิดอันนี้น่าจะเป็นหลักฐานชัดเจนนะคุณนะ
ว่าใครประมาทนะฮะแล้วอย่างเห็นว่ารถเก่งที่ผู้หญิงขับ
ขับมาเร็วด้วยนะแล้วก็วูบหลับตามที่เธอรับสาภาพด้วยนะครับ
ก็ต้องสอบสวนเพิ่มเติมทั้งสองคนสองคันที่สพเมืองอุดรธานี
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแต่ว่าเสียใจกับครอบครัว
ผู้เสียชีวิตคนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยคุณ
ขี่มาอย่างดีริมทางไม่รู้อิโน่อีเหน่
ใช่ค่ะแล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้นะคะ